จะพาไปทานของดีของเด็ดที่ภูเก็ต
เขาบอกว่าขายดิบขายดีมาเป็นร้อยปีแล้วนะ
ติดใจอะไรขนาดนั้นเป็นร้อยปีเลยเหรอ?
ติดตามกันเลยช่วงตลอดกิน
ดูไปดูมามันเหมือนหอยทงหอยทอดเหมือนกันนะ

งั้นไปกันที่ร้านนี้จะได้หายสงสัยครับ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านโอเต้าจี้เปี้ยน
โอเต้าคล้ายไอ้เต้าอะไรอย่างนี้
เขาเรียกโอตาวแบบเหมือนเหมือนมันเป็นอาหารพื้นเมืองของทางภูเก็ตอะ
เขาจะเรียกโอตาว โอตาวอีเปี้ยนอยู่ท้ายแถวแถวท้ายซอยอะไร
ภูลผลซอยเจ็ดหัวมุมตัดถนนตะกัวป่า
อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตฮะเขาบอกเป็นร้านเด็ดนะคุณ

เป็นอาหารพื้นเมืองของชาวภูเก็ตอีกหนึ่งเมนูขึ้นชื่อ

เนื้อแป้งเป็นเนื้อแป้งที่นุ่มกว่าเขาว่าอย่างนั้น
คือโอตาวเนี่ยนะฮะเขาจะใส่แป้งสาลีผสมกับแป้งมันสัมปะหลัง
และจะมีการปรุงแบบพิเศษให้มันมีรสจัดจ้าน

หอยนางรมตัวเล็กตัวน้อยปรุงรสด้วยเครื่องปรุงสูตรเด็ดก็คือมีทั้งพริกกระเทียมซีอิ๊วดำ
ผัดเนี่ยหลักเลยนะต้องผัดให้แห้ง
แล้วโรยพริกไทยแคบหมูมานิดนึง
กรอบพร้อมกับถั่วงอกเอาไว้แก้เลี่ยน
เขาบอกว่าคนภูเก็ตนิยมทานเป็นมื้อค่ำ
คุณจี้เปี้ยนนะฮะเจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าร้านของเธอเนี่ยนะเปิดมานานเป็นร้อยปีแล้ว
ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อของสามีถือว่าเป็นเจ้าแรกของภูเก็ตเลยนะ
และตอนนี้ยังคงใช้สูตรเดิมทั้งสูตรแป้งสูตรซอสต่างๆแคบหมูก็ทำเอง
แล้วเขาบอกว่าถ้าจะผัดเนี่ยให้อร่อยจริงน้ำมันที่ใช้ต้องเป็นน้ำมันหมู
แต่ถ้าอยากได้แบบน้ำมันพืชไม่เป็นไรทางร้านมีจัดให้ได้

ถูกต้องฮะคือโอตาวเนี่ยทางร้านมีให้เลือกหกแบบนะ
ก็คือแบบธรรมดาแบบพิเศษซีฟู้ดแบบกุ้งปลาหมึกมังสวิรัติ
อย่างที่น้องใบตองบอกก็มีเหมือนกันเพราะว่าภูเก็ตเขาก็ดังในเรื่องของเทศกาลการถือศีลกินผักถูกไหมล่ะ
แล้วราคาน่ะแพงไหม หกสิบถึงร้อยบาท
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่วัตถุดิบไงคุณผู้ชมครับ
แล้วเขาเปิดขายนะทุกวันตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาก็คือ สี่ทุ่ม
เรียกได้ว่าเป็นร้านเด็ดที่ภูเก็ตไปทานดู
แต่ผมเคยไปภูเก็ตมานานนานมากแล้วเกือบจะสิบปีผมยังไม่เคยไปกินเลยร้านนี้
ประยุกต์ไป ผัดหมี่อะไรสักอย่างผัดหมี่ฮกเกี้ยนมั้งที่อยู่ใต้ต้น

คุณจะผัดหมี่อะไรสักอย่างที่อยู่ใต้ต้นอะไรสักอย่าง

ดิฉันก็ไม่สามารถช่วยคุณได้